ส่วนข่าวนี้ก็ยังหาไม่เจอครับแล้ว

เจ้าหน้าที่ระดมค้นหาตายายที่ถูกน้ำป่า
ซัดหายไปขณะนอนอยู่ที่บ้าน
สามวันแล้วอย่างไร้วี่แววครับ
เจ้าหน้าที่กว่าสองร้อยคนนะครับส่วนที่กำลังไป
ช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยในตะบนบุพราม
อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีกว่าห้าร้อยหลังคาเรือนนะครับ
จากการตรวจสอบบ้านที่ประสบภัยครั้งนี้
พบว่าถูกน้ำป่าซัดถล่มพังเสียหาย
บางรายถูกน้ำพาไปทั้งหลังเลยนะฮะบ้าน

เพราะว่ามีดินโครนเต็มพื้นที่ทั้งในบ้านนอกบ้าน
บางบ้านเนี่ยมีดินโครนถมสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตรทีเดียว
ส่วนตากับยายก็คือนายสำเนียงนะฮะ
อายุหกสิบห้าปีและนางโออายุห้าสิบเก้าปี
ที่หายไปจากเหตุน้ำป่าน้ำป่าไหลหลากเนี่ยที่บ้านวังมืด
หมู่แปดตะบนบุพรามทหารเอ่ย
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลานเอ่ย
สุนัขทหารด้วยไปสองตัว
ไปช่วยดมกลิ่นเพื่อหานะครับเพื่อค้นหา

ไปตามคลองยางกว่าสิบกิโลเมตรยังไม่เจอครับ
ส่วนนางสอยสอนจังหรีดอายุห้าสิบสองปีนะครับ
ญาติของตากับยายที่หายไปเนี่ยเล่าบอกว่า
ที่บ้านอยู่กันสี่คนมีตัวเธอมีหลานแล้วก็มีตากับยาย
วันเกิดเหตุนะครับครอบครัวรวมสี่คนเนี่ย
นอนหลับอยู่บนบ้านช่วงกลางคืนเธอเนี่ยได้กลิ่นโครนครับ
สงสัยว่ามันมาจากไหนกลิ่นโครนนะฮะไม่ได้ฝันนี่นะ
จากนั้นโครนมาจริงครับมาพร้อมกับน้ำ
พัดบ้านทั้งหลังตากับยายถูกโครน
ก็น้ำป่าเนี่ยพัดหายไปส่วนเธอกับหลานรอดตาย

หนีขึ้นมาบนถนนได้ก่อน เวลาเกิดเหตุเธอบอกว่ามันเร็วมาก
เอาอะไรติดตัวมาไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
แม้กระทั่งโทรศัพท์ที่จะเอาไว้โทรขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะครับ
ช่วงหน้ามานอนอยู่บนบ้านนอนอยู่ทันบนบ้าน
นอนอยู่ตื่นขึ้นมาก็เห็นมันได้ขี่โคนมา
ข้าวเปลือกอยู่ข้างล่างยี่สิบกระสอบ
ก็ไปสตงสตังค์อะไรก็ไม่ได้ออกมาทุกอย่าง

แต่มันขึ้นมาจริงถึงขอบถนนนี่เลยจ้ะ
ผู้ใหญ่หมู่ห้าประสานงานให้

ก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ คนไม่มีที่จะอยู่ต้องอยู่ต้องอยู่
น่าเห็นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
มาดูอีกครอบครัวหนึ่งเสียหายหนัก
นางถวายพุทธปัญญาอายุหกสิบหกปีเป็น

รับเหมาก่อสร้างก็มีรถหลายคัน
น้ำป่ามันไหลเข้าท่วมรถยนต์ยี่สิบหกคันนะครับ
นะฮะแล้วก็บ้านพักอาศัยเสียหายทั้งหมด
เล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยกำลังนอนอยู่นะ
มียายมีตามีหลานสามขวบนอนอยู่

แล้วประเมินว่าน้ำมันมาเร็วขนาดไหน

บอกตาตาน้ำท่วมน้ำท่วมตาบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง
นะฮะ คือเธอลงจากเตียงก็เห็นน้ำอยู่แล้วล่ะ
จึงไปอุ้มหลานแต่ยังไม่ทันจะออกจากห้องน้ำนะครับ
น้ำเนี่ยมันท่วมถึงเอวแล้ว
คิดดูว่ามันเร็วแค่ไหนน้ำที่มา
นั่งดูตู้เย็นลอยนั่งดูรถเนี่ยลอยไปตามน้ำ
ประตูบ้านก็เปิดไม่ได้น้ำมันดันอยู่ไง
คิดว่าเรามีลูกมีหลานอย่างไรต้องเอาตัวให้รอด
ก็เลยบอกให้ลูกหลานไปหลบบ้านคนอื่นก่อนครับ

กำลังนอนอยู่มีมียายแล้วก็มีตาแล้วก็มีหลานน้อย
อายุสามขวบนอนอยู่พอตื่นตื่นขึ้นมา
ตาน้ำท่วมน้ำท่วมตาก็บอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง
ลงจากเตียงมาเหยียบน้ำจอมแจ่มจอมแจ่มอู้ตายแล้ววิ่งไปเอาหลาน
ขนาดวิ่งไปเอาหลานยังไม่ออกจากห้องเลยนะ
น้ำมาแค่เมตรกว่าแล้วประตูบ้านก็เปิดไม่ได้
น้ำมันดันโหแย่มาก
ก็เลยเราเราจะอ่อนแอไม่ได้เพราะเรามีลูกอีกตั้งสามคน

เนี่ยสองสามวันแล้วยังนอนไม่ได้เลย
กินยาควบกันคือยาระงับประสาทยาคลายเครียด

ครั้งนี้นับเป็นน้ำท่วมที่รุนแรงที่สุดนะครับ

เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้ว
คือโลกมันเปลี่ยนไปสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนไป
อะไรที่มันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นจริงครับ

เรียนรู้แล้วก็อยู่กับมันให้ได้นะคะ